แล้วนะคะที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อมีนักท่องเที่ยวฝ่าฝืนธงแดงที่เจ้าหน้าที่ปักเอาไว้ว่าไม่ให้ลงเล่นน้ำ
แต่ลงเล่นค่ะสุดท้ายกลายเป็นศพสองศพเลยนะคะ
ตำรวจนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สาคูของจังหวัดภูเก็ต
ก็ได้รับแจ้งแหละค่ะว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยเป็นชาวต่างชาตินะคะ
จมน้ำค่ะ เนี่ยอยู่ในหาดในทอนนะคะที่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต
ชาวบ้านเนี่ยเอาจริงๆตอนนั้นเขาก็ช่วยกันนะนำตัวนักท่องเที่ยวทั้งสองรายขึ้นมาจากทะเลได้แล้ว
ตอนนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวหมดสติเร่งปั๊มหัวใจและนำส่งโรงพยาบาลถลางอย่างเร่งด่วน
แต่สุดท้ายเป็นเรื่องเศร้าค่ะเพราะว่าเสียชีวิตทั้งคู่เลย
เหตุการณ์นี้สลดนะคะเพราะว่าเป็นนักท่องเที่ยวนะคะ
ซึ่งและสองคนที่เสียชีวิตคุณผู้ชมเขาเป็นแม่ลูกกันด้วย
ตรวจสอบนะคะ คนที่เสียชีวิต คนเนี่ยคนเป็นแม่ชื่อว่านางฮวงไห่เหวินอายุ ห้าสิบสอง ปี
และคนเป็นลูกอายุ สิบหก ปีชื่อนางสาวนวลชูอันค่ะเป็นนักท่องเที่ยวชาวเวียดนาม
ตำรวจพร้อมแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตก็ไปร่วมกันชันสูตรพลิกศพ
หาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดมีการประสานไปยังสถานทูตเวียดนาม
เพื่อแจ้งให้ทราบด้วยนะคะคุณผู้ชมคะคือเนี่ยธงแดงที่ปักไว้
ที่เขาปักไว้คุณผู้ชมจะเห็น อันนี้ชัดเจนนะ ค่ะ
คือมันอยู่บริเวณหาดในทอนแล้วตรงนี้ตอนนี้มันมีคลื่นลมแรง
เจ้าหน้าที่ไลฟ์การ์ดเขาก็เลยเอาทงมาปักไว้แบบนี้ตลอดแนวเลย
มันไม่ได้ปากแค่ทงเดียวอะนะแต่ทีนี้พอไปสอบสวน
ก็ทราบแบบนี้ว่าช่วงเวลาเกิดเหตุเอาจริงๆเขามาด้วยกันสามคน ค่ะ
นะคะแต่สองคนแม่ลูกเนี่ยจมน้ำจนเสียชีวิตอีกคนนึงรอดนะคะ
นักท่องเที่ยวชาวเวียดนามก็อย่างที่บอกลงไปเล่นค่ะในชายหาด
ทั้งที่จริงๆก็มีธงปักไว้ และตรงนี้อยู่ใกล้กับโรงแรมที่พักของนักท่องเที่ยวนั่นแหละค่ะ
สุดท้ายถูกคลื่นดูดทำให้คือร่างของแม่ลูกทั้งสองคนจมหายจากฝั่งไปประมาณสักยี่สิบเมตร
อีกคนเนี่ยปลอดภัยนะคะบรรยากาศเนี่ยก็นี่แหละค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยไปลงพื้นที่สำรวจกันอีกทีก็ไปดูมันก็ยังมีธงแดงเนี่ยปักอยู่ ใช่
แต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวบางคนที่ลงไปว่ายน้ำไปเล่นเซิร์ฟบอร์ดกันบ้าง
เจ้าหน้าที่เองก็จะต้องเร่งเฝ้าระวังแล้วก็ดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว
ซึ่งก็ยังพบว่ายังมีคนฝ่าฝืนลงไปเล่นน้ำอยู่เลยอะ คลื่นลมแรงนะคะเนี่ย
ดูสิคะก็ยังเล่นคือบางทีอาจจะคิดว่าออกไปไม่ไกลไม่อันตรายหรอก
แต่ว่าเราไม่รู้จริงว่าใต้น้ำมันมีตรงไหนเป็นจุดคลื่นดูดหรือเปล่า
อะไรแบบนี้อันตราย ก็พอคลื่นมันมาปุ๊บอะ
มันจะช่วยเหลือกันยังไงมันซัดออกไปจากฝั่งเลยนะคะ
ยังไงเชื่อฟังดีกว่านะคะถ้ามีคำเตือนนะคะ